คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
ชาวเน็ตเขาพูดถึงกันเยอะเขาชื่นชมกันเยอะเขาแชร์กันเยอะ
เขาชมตำรวจสองนายถามว่าตำรวจสองนายไปทำอะไรถึงชมกันเยอะ
เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่ข่าวนี้ต้องบอกว่า
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงค่ะคุณผู้ชมอาจจะมืดหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดสักประมาณตีห้าของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทุลักทุเลเลยนะเขาขึ้นกันมาจากน้ำค่ะ
คือรถยนต์โดยสารมากันหกคนมีพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสี่คน
ลูกก็อายุสิบสามปีหกปี๑ปีแล้วก็ห้าเดือนคือเล็กสุด
พอตำรวจที่เขาไปเห็นเป็นตำรวจทางหลวงนะ
เขาก็ทำงานอยู่ใกล้กับจุดบริการประชาชนตำรวจทางหลวงวัดโบสถ์
ได้ยินเสียงอุบัติเหตุไงแล้วก็รีบไปไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปช่วยทั้งหกชีวิตได้มารอดปลอดภัยนะคะ
นี่นะคุณผู้ชมอยากจะฟรีดภาพนี้นานเลย
เป็นโฉมหน้าค่าตาตำรวจสองนายที่ไปช่วยนะ
จุดเกิดเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สะพานข้ามคลองยาง
ถนนสายพิศนุโลกอุตรดิษฐ์ตำบลบ้านป่า
ขาเข้าอำเภอเมืองพิศนุโลกนะ
โดยรถกระบะซึ่งมีนายปัญญาปิ่นแก้วอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ขับมาพร้อมภรรยาแล้วก็ลูกอีกสี่คน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะปรากฏว่ารถมันเสียหลัก
ชนกับราวสะพานก่อนที่จะตกลงไปในคลอง
สภาพรถเนี่ยคุณผู้ชมพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้า
จากนั้นหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ
ปัญญาพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวคนโต
พยายามที่จะปีนขึ้นมานะเนี่ยคุณผู้ชม
ปีนขึ้นมาอยู่ด้านบนของตัวรถ
แต่ลูกอีกสามคนจมอยู่ในรถ

กลับไปกะจะไปช่วยเหลือลูกขึ้นมา

แต่ว่าเด็กหญิงนุจรีน้องอายุหนึ่งปี
กับน้องอีกคนหนึ่งก็คือเด็กชายอมรินอายุห้าเดือน
หมดสติค่ะหยุดหายใจไปชั่วขณะค่ะ
แล้วเขาสองคนช่วยพร้อมกับตำรวจอีกสองนายด้วยนะ
ใช้เรือยางลงไปช่วยเหลือมา
ท่านนี้ก็คือดาบตำรวจประทีบมีอุดร
แล้วก็ดาบตำรวจธนงศักดิ์ขวัญนวลค่ะ
ทั้งสองท่านสังกัดตำรวจทางหลวงวัดโบสถ์ค่ะ
ทั้งสองท่านเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้
บอกว่าจริงแล้วขณะนั้นก็ปฏิบัติงาน
อยู่บริเวณนั้นแหละค่ะใกล้จุดเกิดเหตุ
ก็คือจุดบริการทางหลวงของทางหลวงวัดโบด
เพื่อที่จะรับแจ้งเหตุจากประชาชน
แต่ปรากฏว่า จู่สักประมาณตีห้าของวันที่

มีคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

พร้อมกับไปช่วยนอกจากจะนำตัวน้องขึ้นมาแล้วนะ

เพื่อให้ทุกคนรอดปลอดภัย
ในที่สุดแล้วน้องที่หมดสติเนี่ย
น้องฟื้นขึ้นมานะคืนสติมาได้ค่ะ
และสามารถหายใจได้ตามปกติ
พอเสร็จปุ๊บเขาก็เลยรีบให้กู้ภัย
นำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
ข่าวดีนะคะล่าสุด
น้องที่ไปประสบเหตุอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่แพทย์แล้วก็พยาบาลต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ดาบตำรวจประทีพบอกว่ารู้สึกดีใจ
รู้สึกชื่นใจรู้สึกมีกำลังใจ
ที่ประชาชนกล่าวชื่นชม
เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเขา

ดาบตำรวจธนงศักดิ์เนี่ยหลังจากที่มีคนนำภาพนี้
นำคลิปนี้ไปแชร์ในโลกออนไลน์
คนก็ชมกันเยอะคนก็แชร์กันเยอะนะคะ
ที่สำคัญคือต้องให้กำลังใจนะ
ตำรวจดีเราต้องชื่นชมต้องให้กำลังใจ
เขาจะได้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อ
นี่คุณผู้ชมนี่เป็นภาพของวันนี้นะ

ก็ได้มีการจัดแบบนี้เลยค่ะจัดให้เต็ม
มีการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับตำรวจทั้งสองนายนะคะ
ที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทั้งหกราย

แต่ว่าดาบตำรวจประทีพท่านก็บอกว่า
ฝากเตือนประชาชนนะว่าใครที่ขับรถทางไกล
ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพองดดื่มเหล้า
ห้ามทานยาที่ทำให้ตัวเองง่วง

เหตุการณ์นี้ก็คาดกันนะคะว่าคนขับอาจจะหลับในหรือเปล่า
คุณผู้ชมตำรวจเขาก็แสดงความเป็นห่วงนะคะ
ฝากมาใครที่จะขับรถทางไกลแล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย
หยุดยาวตรวจสอบสภาพรถตรวจสอบสภาพร่างกาย
เตรียมใจเตรียมกายให้พร้อมก่อนออกเดินทางนะ ค่ะ